นอกจากพระที่ไปอยู่ในพื้นที่การชุมนุมเนี่ย
พระปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างอื่นมันไม่มีเลยเหรอ
หรือต่อให้พระที่ไปอยู่ในที่ชุมนุมอย่างนั้นเนี่ย
มีแต่คนซึ่งเห็นว่าพระเหล่านั้นไม่ดีทั้งหมดเลยเหรอ
เมื่อไหร่เราจะยอมรับสักทีว่าคนเนี่ยมันย่อมมีความคิดเห็นต่างกัน

แต่พระบางรูปเนี่ยออกข่าวนะปลุกเสกทำท่าทำทางใบ้หวยทุกวันนี้คนยังตามไปขอหวยกันไม่หยุดเลย
นี่แสดงว่าอะไร คนจะศรัทธาพระจะชอบพระมันก็มีความอคติในใจที่จะเลือกจะชอบทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่าง

ยังไม่ได้ละเมิดกฎเกณฑ์
หรือพระวินัยบัญญัติในทางศาสนาที่มันมีเหตุ
ให้ต้องละความเป็นสมณะไปเนี่ย
มันเป็นเรื่องของคุณที่จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธา
สันติอโศกถึงไม่ได้อยู่ในการปกครองดูแลของคณะสงฆ์ก็ตามทีเนี่ย

ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าวัดท่านไปปฏิบัติธรรมกับท่าน

เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะเราจะโตกันทันทีว่า ควรเป็นสิทธิในการเลือกที่จะศรัทธาไม่ศรัทธาเถอะ การที่จะมองเถอะ คุณศรีสุวรรณค่ะหลวงพี่
คือถ้าท่านอยากจะใช้สิทธิ์ของท่านก็เป็นเรื่องปกติ

จะช่องทางโดยวิธีการไหนที่กฎหมายยอมรับก็ทำไป
แต่มาร่วมเดินขบวนเดินเดินถือป้ายทง เดินถือข้อความ
ซึ่ง หลายข้อความก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะ
อย่างเช่นการขอสิทธิ์เอาคิ้วกลับคืนมาอะไรประมาณนี้
ถามว่าญาติโยมต่างเนี่ย เขาก็นับถือศาสนาเขาก็นับถือพระ
กันทั้งนั้นแหละคนไทยอะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็นับถือ
ทั้งนั้นแหละแต่เขา หลายคนเขารับไม่ได้
นะครับเขาจึงออกมาวิภาควิจารณ์รวมทั้งผมด้วย
ว่ามันไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่สมพระเนี่ย หรือภิกษุเนี่ย
หมายถึงผู้ขอนะบิณฑบาตเป็นอาชีพ ไม่ใช่เป็นอาชีพ
บิณฑบาตเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองนะครับแล้วยึดถือเอ่อ
เป็นที่ตั้งเพื่อบรรลุสู่นิพพานในอนาคต
แต่ถ้าพระออกมาเย้ยวเย้ยวทางการเมืองอย่างนี้เนี่ย
ถามว่าญาติโยมเขาอยากจะไปใส่บาท
แค่ไหน หลวงพี่ห่วงตรงนี้ไหมคะ ไม่ห่วงเลย ถ้าพระเป็นไปตามพระวินัยจริงๆเนี่ย
เป็นพระในพุทธศาสนาจริงเป็นผู้บินทบาทจริงอยู่ด้วยศรัทธาของชาวบ้านจริง
พระจะยิ่งเห็นความทุกข์ของชาวบ้านชัดขึ้นมากกว่านี้ แต่ทุกวันนี้เนี่ย
พระในระดับสูงมีนิตยพัฒน์หมดเลย มีเงินเป็นหมื่นนิตยพัฒน์เป็นหมื่น
มีรถคันเป็นล้านนั่ง อยู่ในตำแหน่งระดับสูงเนี่ย
ไม่สนใจความทุกข์ร้อนของชาวบ้านเลย ไม่สนใจว่าชาวบ้านถูกกดขี่ยังไง
ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไงพยายามจะบอกแต่ว่าพระไม่ยุ่งกับการ
ก็เพราะแบบนี้แหละไม่ใช่เพราะว่าเป็นพระตามพระธรรมวินัย
แต่เพราะเป็นเพราะพระที่อยู่ได้โดยการอุปถัมภ์จากรัฐ ที่ให้เงินเดือนที่ให้
ตำแหน่งที่ให้อะไรต่างอันนี้โยมศรีกับอัตมานี่มองกลับกันเลย
คนละเรื่องกันเลย ขอขอขอประเด็นนี้แทรกไปที่คุณศรีสุวรรณได้ไหมคะ
คุณศรีสุวรรณไม่มีปัญหากับพระที่มียศมีตำแหน่งมีเงินมีทองมีรถมี
ก็ก็ในระบบมันถูกวางมาอย่างนั้นนะครับในแต่ละประเทศซึ่งนับถือพุทธศาสนาก็มีระบบโครงสร้าง
ในการดูแลพระเนี่ยไม่เหมือนกัน นะฮะ แต่ในเมืองไทยของเราเนี่ย
เมื่อมีกฎหมายคณะสงฆ์ปีศูนย์ห้าออกมาบังคับใช้และมีการวางกฎเกณฑ์
ในเรื่องของการจัดลำดับ สมณศักดิ์ของพระขึ้นมา แล้วสังคมไทยก็ยอมรับ
ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ยอมรับก็คงมาคัดค้านมาประท้วงว่าเฮ้ย
อย่าให้มีสมณศักดิ์อย่าให้มีตำแหน่งสังฆราช
ให้มีตำแหน่งมหาเทระอะไรต่าง ใช่ไหมฮะ
เมื่อเรายอมรับเราก็ต้องถือปฏิบัติเมื่อถือปฏิบัติ
ผู้ที่ ดูแลคณะสงฆ์มหาเถระสมาคมเขาก็ต้องออกกฎออกเกณฑ์มา
เพื่อให้คณะสงฆ์หรือสมณเณรเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างความอยู่อยู่ด้วยกันอย่างสงบเสงี่ยม
นะฮะไม่ไปยุ่งกับเรื่องทางโลก ซึ่งมันมีปัญหาเยอะแยะของเขาอยู่แล้ว
แต่พอจะเอาคณะสงฆ์อ้างว่าเพื่อความทุกข์ร้อนของประชาชน
ต้องไปรับรู้ด้วยจริงประชาชนเขามีความทุกข์ร้อนอยู่ทุกหย่อมย่า
ไม่มี สังคมไหนประเทศไหนหรือเมืองไหนที่ประชาชนจะอยู่กันอย่างสุขสบาย
เลิศเลออลังการอยู่บนสวรรค์ชั้นวิมานไม่มีมันทุกข์ยากเหมือนกันหมด
แต่เพียงแต่ว่าบริบทต่างๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันฉะนั้นเขาก็มีผู้แทน
มีสมาชิกต่างๆที่เขาจะรับเรื่องความทุกข์ร้อนเหล่านั้นเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา
ในระบบการปกครองประชาธิปไตยมีฝ่ายบริหารมีฝ่ายนิติบัญญัติมีฝ่ายตุลาการ
เขาแบ่งสัดส่วนโครงสร้างไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ขอคึบนิดเดียว
แต่พระเนี่ยเข้ามาเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ได้อย่างไร
ขอหลวงพี่ปิดท้ายที่ทีวีเดี๋ยวเราต่อเลยที่ออนไลน์เชิญหลวงพี่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรายอมรับแต่เราไม่เคยมีพื้นที่ในการเข้าไปมีส่วนร่วม
อย่างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เนี่ยคุณศรีไม่เคยรู้เลยว่าเราเคยมีพระราชบัญญัติสองสี่แปด
อย่างที่บอกเนี่ยอำนาจแยกกันสามอำนาจในนิติบัญญัติตุลาการ
ฝ่ายบริหารเราเคยมีพระราชบัญญัตินั้นแต่พระราชบัญญัตินั้นถูกล้มโดยสฤษดิ์ธนรัตน์
ซึ่งเป็นเผด็จการอย่างที่สุดเลย
และสลิดนั่นแหละเป็นคนนำความเลวร้ายมาให้คณะสงฆ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
มีกรณีพระพิมลธรรมอะไรต่างๆเอาท่านจับท่านไปขังคุก
แล้วโดยที่สุดท้ายแล้วบอกว่า ขอให้จำเลยระลึกไว้เสมอว่านั่นเป็นกรรมของจำเลยเอง
สารต้องยกฟ้องต้องคืนตำแหน่งให้ท่าน
และโดยที่สุดคนที่ทำให้ท่านต้องปรณาการจากผ้าเหลืองไปเนี่ย
มีอันต้องถึงแก่มรณการอย่างไม่ดีสักคนเลย
อันนี้อยากจะอยากจะเตือนให้นึกถึงอดีตไว้ให้มากๆ